สนุก
อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะ
ร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล
เกินจริง สวัสดีค่ะ

สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

ค้นหา สิบสาม ชีวิตถ้ำหลวงเชียงราย

ว่าฝนจะยังคงตก

สุดท้ายฝนก็ตกซ้ำลงมาอีก

ประเทศรวมถึงภาคเอกชนก็

ทีวีเราได้นะคะ สแกน คิว อาร์

เลยนะคะ ค่ะกำลังใจนี่ส่งให้

คือคนที่อยู่ด้านในตอนนี้
สามชีวิตนะคะเราก็ทั้งในใจ

เพื่อรอที่จะ รอทีมค้น

คือส่งให้กับทีมกู้ภัย

ตอนนี้นะคะส่วนเรื่องของการ

ว่าเราติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ตามได้ทั้งในช่อง สามสิบสอง

ยูทูปด้วยค่ะ สรุปสถานการณ์

ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนนี้เหมือน

ออกจากถ้ำดีขึ้นน้ำลดลง

น้ำตกลงฝนตกลงมาเพิ่มขึ้น

เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นจนกระ
ทั่งตอนนี้ล้นออกมาบริเวณห้องโถงหนึ่ง
ซึ่งใกล้กับปากทางเข้า
ถ้ำไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ แรก

หลังเกิดฝนตกหนักระดับ

ถ้ำเต็มที่เพื่อลดระดับ
น้ำตอนเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ระดับน้ำลดลงจน

ง่ายขึ้นแต่ถัดมา๑ชั่วโมงตีหนึ่ง
สิบนาทีฝนตกลงมาอีกค่ะ
แล้วตกหนักต่อเนื่องด้วยทำให้น้ำ
ถ้ำเพิ่มสูงขึ้นรวดเร็วครึ่ง
ชั่วโมงถัดมาตีสองหนัก
ซ้ำอีกนะคะสำหรับฝนนะคะน้ำ
ก็เยอะขึ้นปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น
ต่อเนื่องตีสองครึ่งทีมกู้ภัยจาก

นตรายได้ ซึ่งผู้ว่าราชการ
จังหวัดเชียงรายย้ำเสมอนะคะ
การปฏิบัติงานช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตใน

ภัยก็มีความสำคัญเช่นกัน

เวลาประมาณตีสองสี่สิบห้านะคะ

ท่วมออกมาจนถึงโถงปากถ้ำเลยสถานการณ์

เร็วที่สุดจากจุดนี้ค่ะ

ไปได้พักและทีมนักดำ
น้ำนานาชาติก็ได้ออกมา

เข้าไปใหม่แต่ว่าหน่วยซิล

จะต้องอยู่ด้านในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อันตรายอันตราย จากนั้นช่วงประ

เป็นต้นมาหนักติดต่อกัน
สำหรับฝนนะคะห้าชั่วโมงเลยน้ำในถ้ำ
เพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่องน้ำ

ด้านนอกก็คือด้านนอกนี่หมายถึงโถงห้องแรกเนี่ยบริเวณใกล้

ทีนี้ล่ะค่ะก็ต้องหยุดปฏิบัติ

เพื่อความปลอดภัย ส่วนนี้คือภาพ
พภาพของหน่วยซิลและ

จากในถ้ำขึ้นสู่ที่สูงชั่วคราว

ไปเบื้องต้นปุ๊บเราจะอยู่บนก่อนเรา

ซึ่งเป็นห้องโถงคือทีมงานช่วงประมาณตี๕

ซึ่งต่อทำให้เกิดเครื่องสูบน้ำ

กระทั่งเจ็ดโมงเช้าน้ำยัง
ท่วมทุกโถงของถ้ำค่ะหน่วยซิลและ

หยุดเดินเครื่องสูบน้ำทั้ง

แผนการค้นหาใหม่ในช่วง

มาค่ะ นี่คือการรวบรวมนะคะ

ค่ะและล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีข้อ
มูลล่าสุดนี่คือพบหมวกใบนี้นะคะ

ภัยเนี่ยเก็บได้ ค่ะ น่า
จะเป็นหมวกของหนึ่งในสิบสามคนอันนี้เป็นการ

ซึ่งก็ต้องรอตรวจสอบ

แต่ว่าเราก็ถือว่าเราพบสั

คุณผู้ชมพูดถึงอีกหนึ่งปฏิบัติการ
การตรวจสอบถ้ำแห่งนี้ก็
คือการไปหาปล่องนะคะ

ภัยเองก็ได้ดำน้ำลงไปดู
แล้วก็ไปลาดตระเวนสำรวจปล่องนะคะ
พบปล่องเพิ่มถึงสี่ปล่องแต่

ออกสำรวจต่อนะคะเราจะไปสรุปภาพ

ชมเห็นอย่างชัดเจนด้วยกราฟิก

กันนี่นะคะได้เห็น
นทางเข้าถ้ำก่อนเป็นเบื้องต้น

มีฝนตกหนักวันนี้ก็ยังคงมีฝนทยอยตกลง

ลงไปที่ถ้ำหลวงก็คือน้ำ

ไหลลงมาสมทบกันนะคะซึ่งกระ

เอาดินโครนซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ
มาด้วยเราก็จะสังเกตเห็นนะคะ

ทั้งนั้นเลยแล้วก็จะต้องเอาโครนเนี่ยค่ะ

หน่วยซิลได้ก็คือการสูบน้ำ

น้ำเข้าเรื่องนี้ก็ถือเป็นอุปสรรคใหญ่นะคะ

วแปดเครื่องติดบริเวณไหนบ้าง
บริเวณสามแยกนะคะเพื่อสูบน้ำ

ระดับน้ำสูงถึงห้าเมตรเป็นการอำนวยความ

ยังโถงที่สองค่ะเพื่อที่จะ
สูบน้ำในจุดต่อไปคือเหมือนค่อย

ระลอก โดยกำลังพลจาก

ซึ่งพลตรีฉลองชัยชัยคำ

ทรายที่เรียกว่าพัทยาบีช

เนื่องจากจุดนี้มีลักษณะเป็นโพรงแค
บแล้วยาวที่สำคัญก็ยังมีน้ำ
ท่วมสูงด้วย ขณะที่กำ

สำรวจหาปล่องหรือว่าโพรงบนเขา
วก็คือบริเวณจุดแดงที่คุณ

ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการ

มากที่สุดนะคะซึ่งก็พบ
สามปล่องด้วยกันแต่สองปล่องแรก

กษณะเป็นวงรีแคบที่ดู
มือนว่าพอจะมีความหวังค่ะแต่

มาณสักสิบเมตรก็พบว่าเป็นทางตันเช่นกัน
แต่คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่นั้นไม่ละลุด
ลดละความพยายามนะคะ

เพื่อที่จะไปสำรวจหาปล่องที่สี่

แนวทางหนึ่งนะคะที่กำลังพิจารณาช่วยเหลือสิบสามชีวิต
นั่นก็คือการเจาะผนังถ้ำ
ซึ่งตอนนี้ค่ะรองนายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติคำสั่งให้ดำเนินการได้แล้ว
แต่ว่าจะใช้วิธีการเจาะอย่างไร
ก็ยังต้องรอประเมินความเป็นไปได้อีกครั้ง
เพราะตอนนี้เรื่องของอาวุธอุปกรณ์ต่างในการเจาะเนี่ย
ได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังของสหรัฐมาถึงแล้ว

ที่สำคัญต้องทำด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้ไปเจาะกระทบหินย้อยภายในถ้ำ
เพราะอาจจะทำให้เกิดหินถล่มลงไปในโถงได้

เพราะฉะนั้นต้องประเมินกันทุกเรื่องทุกประเด็นแล้วก็ทุกวินาทีเลยนะคะ
ค่ะที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

นับดูถ้าสมมุติว่านี่คือตรงกลาง
ตรงกลางคือปากทางเข้าถ้ำ
เลี้ยวซ้ายไปแบบนี้คือสิ่งที่เขาสำรวจไปแล้ว

อันนี้ก็จะต้องดูว่าสรุปแล้วมันลงไปถึงหาดพัทยา
หรือว่าพัทยาบีชหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่ทีนี้วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ก็คือหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษ
ซึ่งเคยไปสำรวจถ้ำแห่งนี้เดินทางมาถึง
บอกว่าลองสำรวจด้านขวาหน่อยไหม
ก็คือทางฝั่งของผาหมี